ทีนี้มาว่ากันด้วยเรื่องของผัดซีอิ๊วค่ะ
นำมาซึ่งการที่ลูกค้าคนหนึ่งเอากล่องข้าวฟาดเครื่องใส่แม่ค้าอ่า
เก้าอี้ฟาดใส่แม่ค้าขายอาหารตามสั่งแม่ค้าต้องคว้ามีดอิโต้มา

เนี่ยผู้ชายเขาเป็นลูกค้าร้านอาหารตามสั่งอะค่ะ
เนี่ยเครื่องถุงข้าวเห็นไหม แม่ค้าก็ต้องหยิบมีดออกมา
แล้วก็ผู้ชายคนนี้คว้าเก้าอี้จะฟาดนี่เครื่องไปเลยค่ะ
แม่ค้าต้องแบบดูสิจะสู้จะสู้กัน

ก็คือไปนั่งกินอยู่อีกโต๊ะหนึ่งเห็นไหมคะก็กินไปด้วยกินไปด้วย
กินไปด้วยแล้วก็กลัวอยู่เนี่ยค่ะเขาโพสต์คลิปนี้นะคะ
แล้วก็มีข้อความบอกว่าญาติใครเพื่อนใครติดต่อผมมาทีนะ
ผมชอบนักเลงแบบนี้จังใครรู้จักฝากตามหน่อยครับผม
ซอยประชาอุทิศเจ็ดสิบเก้าป้าเขาค้าขายเลี้ยงลูก
แต่ทำไมมาทำกับเขาแบบนี้แล้วเจอกันครับ
ฝากไปให้ถึงนักเลงคนนี้ทีนะเพื่อนคลิปไม่ได้ถ่ายเองครับนี่ค่ะ
คนก็วิจารณ์กันเยอะเลยนะคะทีมข่าวของเราก็เลยไปที่ร้านอาหารตามสั่งนี้ค่ะ
ไปคุยกับคุณป้าเขาหน่อย เกิดอะไรขึ้น
เพราะว่าชี้เป้าไปแล้วว่าอยู่ซอยประชาอุทิศเจ็ดสิบเก้าใช่ไหมคะเราก็ไปเลยนะคะ
ไปเจอคุณป้าเจ้าของร้านคนที่อยู่ในคลิปจริงจริงป้าแหม่มค่ะกำลังเก็บร้านอยู่เลย
แหม่มสีหน้าเคร่งเครียดเลยนะคะป้าแหม่มเล่าให้ฟังแบบนี้
เหตุการณ์ในคลิปเนี่ยเกิดขึ้นวันจันทร์ที่สี่มีนาคมที่ผ่านมาช่วงบ่ายโมง
มีลูกค้าผู้หญิงมาสั่งผัดซีอิ๊วหนึ่งกล่อง ระหว่างที่ทำผัดซีอิ๊วให้
ลูกค้าผู้หญิงคนนี้ก็พูดขึ้นมาว่าทำไมได้เส้นน้อยจังอืม
แหม่มก็เลยอะเพิ่มเส้นให้เพิ่มเครื่องให้
พอทำเสร็จก็คิดราคาเดิมไม่คิดราคาเพิ่มนะ
แหม่มบอกก็คิดสี่สิบบาทอะอ่า
แต่ลูกค้าผู้หญิงคนนี้ส่งเงินมาให้ร้อยหนึ่ง
แต่ป้าแหม่มบอกว่าลูกค้าผู้หญิงคนนี้ทำท่าเหมือนโยนเงินอะ
อืมเหมือนไม่เต็มใจเหมือนโมโหโยนโยนเงินให้ป้าครับ
แหม่มก็เลยหยิบเงินแล้วก็ทอนเงินเอาเงินทอนอะ
วางไว้ที่โต๊ะไม่ได้ยื่นให้กับมือ อ่า
แหม่มก็เลยบอกว่าคาดว่าลูกค้าผู้หญิงคนนี้ก็เลยไม่พอใจ
อืมเท่านั้นแหละก็เถียงกันด่ากันทะเลาะกันฝ่าย
ลูกค้าผู้หญิงก็เดินออกไปจากร้าน ป้าแหม่มบอกว่าก็คิดว่าจบ ครับ
ปรากฏว่าลูกค้าผู้หญิงคนนี้ไปตามแฟนผู้ชายมาอ่า
แล้วเรื่องก็บานปลายอย่างที่เห็นในคลิปอะค่ะโมโหแทนแฟน โอ้โห
นี่คือแฟนคงไปบอกว่าผัดซีอิ๊วให้เส้นน้อยจัง
แต่ป้าเขาเพิ่มเส้นให้แล้วนะ เพิ่มแล้วก็เวลาทอนเงินมาดูสิ
ยังมากระแทกวางกับโต๊ะอีก เรื่องแค่นี้เองนะ
นี่ผมก็มโนไปเรื่อยนะ แต่ไม่รู้ว่าหัวอะไรจะหัวร้อนขนาดนั้น ดูสิ
พ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยใช่แล้วป้าแหม่มก็บอกว่าที่ต้องคว้ามีดมาถือเอาไว้เนี่ยนะ
เพราะกลัวว่าตัวเองจะไม่ปลอดภัยฝ่ายชายทำลายข้าวของปรีเข้าหาสักขนาดนั้นน่ะ
สุดท้ายมีคนมาห้ามนะคะเหตุการณ์ที่เห็นในคลิปก็เลยจบลง
แหม่มบอกว่าเครียดมากไม่กล้าขายของแล้ว
กลัวคู่กรณีจะย้อนกลับมามาหาเรื่องอีกอืมตอนนี้ป้าแหม่มแจ้งความไว้แล้วนะคะ
สอนอทุ่งครุนะคะตำรวจบอกว่าไม่รับแจ้งความแต่ให้ลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐาน
ตำรวจเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนกับสมัครใจทะเลาะวิวาสทั้งสองฝ่ายอะตำรวจเขามองแบบนั้น ครับ
เราก็เติมให้เขาแหละเราก็ไม่พูดอะไรพอผัดเสร็จเงี้ยเราแพ็คให้เขาเสร็จแล้วก็ประมาณเขาจ่ายเงินให้เราเหมือน
สุภาพเหมือนเขาแบบไม่ไม่ได้วางให้กับมือหรือว่าวางดีดีอะเหมือนประมาณว่าอย่างเงี้ยเพราะว่าให้ให้เราปิดร้านไปเลย

เขานั่นแหละเหมือนผู้หญิงกับผู้หญิงทะเลาะกันก็ไปเราก็คิดว่า
จบแล้วเขาไปพาแฟนก็มา แฟนก็มาเขาก็มาแบบตามในคลิปนั่นแหละ แต่ก็เถียงกันไปเถียงกันมาคือต่างคนต่างเถียงแล้วก็มีอารมณ์มาเนาะแต่ตอนนี้ว่าเราเป็นผู้หญิงอะถ้าจะถามว่าเห็นเราเฟี้ยงมีดเงี้ยเราไม่ได้

ผู้ชายตัวใหญ่คนหนึ่งมาอยู่อย่างเงี้ยเราก็ตกใจใช่ไหมอะว่าเราก็ไม่คิดว่ามันจะมา
ปลายเครียดหลายวันค่ะแม่ขายของมาขายมาวันนี้แล้วก็เครียดนะเนาะคือเราไม่ได้อะไรกับเขาหรอกอยากให้แบบมาเจอกันมาปรับความเข้าใจมาพูดคุยให้เราจบจบ
ไปทั้งสองฝ่ายต่างคนก็ต่างทำมาหากินเนอะ อืมมันก็เป็นเรื่องของจิตใจด้วยนะ แต่ไม่ว่าจะพอใจไม่พอใจระหว่าง แม่ค้ากับลูกค้า
พ่อค้ากับลูกค้าเนี่ยแต่มาทำร้ายกันแบบนี้ไม่ได้ นะปัญหาคือว่าบังเอิญว่ามันมีการตอบโต้กัน ใช่ค่ะ
ตำรวจเลยมองว่ามันเป็นการทะเลาะวิวาสทั้งสองฝ่ายนะครับ
แหม่มบอกว่าไม่ได้อยากจะเป็นข่าวอะไรนะฮะ
เพราะว่าเขายังต้องทำมาค้าขายหาเงินเลี้ยงลูกต่อ

ที่แจ้งความเอาไว้ก็หวังว่าทางคู่กรณีจะมาเจรจานะครับ
จะให้ตำรวจสอนอทุ่งครุเป็นคนกลางให้
แต่สามวันที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเรื่อง

ส่วนลูกค้าที่มานั่งกินข้าว
เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาถ่ายคลิปเอาไว้ได้
เขาก็ส่งคลิปมาให้เพื่อใช้เป็นหลักฐานในการแจ้งความ
แต่มีการเอาคลิปไปโพสต์แล้วก็แชร์กันออกไป
มันก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์บานปลายอย่างเรื่องที่เกิดขึ้น
คู่กรณีป้าแหม่มบอกว่านอกจากยังไม่มาเจรจาด้วยแล้ว
ยังมีการข่มขู่มาว่าเดี๋ยวจะแจ้งความกลับ
ฐานทำให้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงเขาเสื่อมเสียชื่อเสียง

หากใครโพสต์ลงในโซเชียลก็จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
เรื่องต้นจากการตรวจสอบทราบว่าคู่กรณีของป้าแหม่มนั้น
อาศัยอยู่ในย่านพระประแดงสมุทรปราการ
ค่ะ อ่า ผัดซีอิ๊ว